เหตุการณ์นี้พูดได้แบบนี้เลยคุณ
คืออยู่กันมาจนแก่เท่า
แต่ปรากฏว่าอยู่จะมาทิ้งกันแบบนี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ของสามีภรรยาชาวต่างชาตินะคุณนะ
ยังมานั่งทานอาหารอยู่ในร้านอาหารดี
และหลังจากนั้นก็จูงมือกัน
ข้ามมาอีกฝั่งเพื่อมาขึ้นรถ
นี่คุณผู้ชมเนี่ยสามีเดินตามหลัง
ภรรยาข้ามมาจะนั่งฝั่งคนนั่ง
สามีกำลังเปิดประตูเพื่อจะเข้าไปนั่งขับ
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณ

ตัวของสามีก็เลยบอกภรรยาให้ภรรยาตามช่างซ่อมหน่อย
ภรรยาก็จัดแจงเรื่องนี้ภรรยาลงจากรถนะ
โทรศัพท์ตามหาร้านตามหาช่างซ่อมจนกระทั่งกลับมาที่รถอีกครั้ง

สามีที่รออยู่ที่รถกลายเป็นศพ
นี่เสียชีวิตอยู่ตรงเบาะนั่งตรงคนขับเลยเหรอคะ?
ช่วงจังหวะที่รอภรรยากลับมาเนี่ย

ผมถึงได้บอกเหตุการณ์นี้คือทั้งคู่รักกันมากนะ
อยู่กันจนแก่เท่าแต่อยู่ก็มาทิ้งกันไปกระทันหัน
คุณแม้ว่าภาพเมื่อกี้แปลว่าภาพเมื่อกี้ที่เราเห็นคือภาพสุดท้ายของเขาเหรอ
ภาพสุดท้ายของสามีภรรยาคู่นี้นะฮะเป็นชาวต่างชาตินะครับ
คือตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้งนะฮะว่ามีชาวต่างชาติเสียชีวิตภายในรถเก๋งริมชายหาดจอมเทียนปากซอยแปดหมู่สิบสองที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ
หลังได้รับแจ้งก็รุดไปตรวจสอบฮะรถเก๋งคันนี้มิซูมิราสีน้ำเงินนะครับ
พบศพของนายโจเซฟเรนเน่ลาเดแรสนะอายุ เจ็ดสิบแปด ปี เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์เสียชีวิตบนเบาะนั่งด้านคนขับนะครับ
ตรวจร่างกายไม่พบบาดแผลใดนะคุณคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยสองชั่วโมง
ขณะที่ภรรยาก็คือนางซีเวียแอนนาลาเดเลสนะฮะภรรยาสัญชาติเดียวกัน
คุณนั่งล่ำไห้กุมขมับแบบนี้ก่อนหน้านั้นกอดศพผู้ตายไว้แน่นเลยนะครับ
ตำรวจส่งศพไปโรงพยาบาลบางละมุงเพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยยังไม่สามารถสรุปได้นะแต่ว่าผู้ตายเนี่ยมีประวัติเป็นโรคหลายโรคนะคุณนะ
หอบโรคปอดนะฮะเวลานอนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลานะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้คือตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถของชาวบ้านเนี่ย
พบว่าทั้งคู่เนี่ยคุณเพิ่งจะกินข้าวเสร็จมาจากร้านอาหารฝั่งตรงข้ามเนี่ย
แล้วก็เดินข้ามถนนมาเคียงคู่กันแบบนี้มาขึ้นรถกะจะขับรถกลับที่พัก
คุณคือตอนแรกดิฉันก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่ามีรถมาพุ่งชนหรือเปล่า
แต่นี่ไหม้เลยอะนั่งอยู่ตรงเบาะคนขับแล้วก็เสียชีวิตเสียชีวิต
ในช่วงจังหวะที่ภรรยาไปตามช่างซ่อมรถ

ภรรยากลับมาเอ้าสามีไม่มีลมหายใจแล้วเสียใจด้วยนะครับ